รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มุยบุยฟาลีฟาลีฟาลัด

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้เบาๆนะพ่อ

มา มาซุกแม่หนูดิซะเร็ว
ฟ้อง โอม

หนูเสร็จแล้วลุกขึ้นได้ ขอบคุณครับปู่ ขอบคุณครับปู่ ของมึง เอออืมของมึงดี

ก่อนนะ กูยกให้มึงอืม กูไม่เอาเออโอ้โหนี่

เสียลูกตามากไม่น่าไปแอบ
ดูเลยครูจะบอกให้ดีไม่เห็นงูมันด้วย

สวยไม่น่าไปแอบดูเลย
นี่นะกูจะ

ตายแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว

กูบอกเลยนะเวลากูเจอเห็นสาวๆแต่งแต่งชุดคอสเพ
เนี่ยคอสเพย์นี่เขาคือแบบว่าแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนญี่
ญี่ปุ่นมึงเคยดูไหมรู้ไหม นี่กูจะบอกให้ฟังนะ กูก็ฝันเหมือนกันนะ เคยสิ
กูฝันว่านะ กูจะซัดไอ้พวกเด็กคอสเพย์นี้ให้ได้สักหนึ่งคน
อื้อหือมึงนี่มันใฝ่สูงนะ
พวกเด็กคอสเพลย์นะมันพวกลูกผู้ดีมีการศึกษามีตังค์
โลกส่วนตัวสูง มันไม่มองคนอย่างมึงกับกูหรอกพูดตรง

มึงนี่ไม่ได้รู้ตัวมึงคุยกับใครอยู่

หอหญิงไม่มีอะไรหรอก
กูจะบอกว่ากูเจอกูเห็นผู้หญิงมาเยอะ

กูรู้ไงกูศึกษาตลอดพฤติกรรมผู้หญิงเนี่ย
แค่เรานี่นะ เนียนๆไปกับ พวกเขานะอืม

บอกตรงๆมึงไม่ใช่คนดี

อื้อหือ
เว็บนี้แหละ เว็บโปรดของเรา
อ้าวขอโทษครับผมกลัวแล้วผมขอโทษ

เฮ้ยกู เอง ผมหยุดแล้ว ครับ
ไอ้หยวกกล้วยกูตกใจหมดมาไม่สู้ไม่เสียง

อะ อ๋อกู
กูขายของออนไลน์ไง ของกูกูไง สั่งออนไลน์
เฮ้ย ขอยืมห้องหน่อยดิ ชั่วโมงเดียว
อืม โอ้โห วันนี้เล่นสาวคอสเพลย์เลยเว้ย
เฮ้ยนี่ไอ้หยวกกูถามจริง มึงไม่เหนื่อยวะได้ทุกคืนไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยฮะ
เออน่าชั่วโมงเดียว ไปไป
ครับผม

น้องนีน่าจะดื่มอะไรก่อนไหมครับ
นีน่าครับใจเย็นครับ ไม่ไหว
ไอ้ฟอยเปิดประตูเว้ยกูปวดท้อง ไอ้ฟอย เร็ว เฮ้ยไอ้ฟอยแล้ว ข้างใน อะไรกูอยู่นี่
หยกอยู่กับหญิงไง ไอหยวกอีกแล้วเหรอวะ

ไอ้หยวกไอ้หยวก เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ได้นะเว้ย มันเป็น

ต้องให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้โทษที ผ่านไป สาม
นาทีแล้ว ชั่วโมงเดียวอะไร

เหม็นจังเลยอะ ไม่เป็นไรนะ

ไข่แดงอยู่ตรงกลางคุณผู้ชม

อ้าวเฮ้ยแล้ว ทำไมน้องนีน่ากลับเร็วจังวะ
เอามึงจะให้เขาอยู่ตรงตดไอ้บอสเหรอ

กูเลงไว้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วชวนชนแก้วแล้วชนแก้วอีก
มาแป๊บเดียวพาออกจากร้านไม่รอกูเลยนะ
เออแน่ดิหล่อก็หล่อเท่ากันหมด
แถมกูตลกที่สุดในกลุ่มด้วยทำไมกูไม่ได้วะ
ก็มึงมัวแต่ตลกไงไฟล์เราจะได้ปะล่ะ
ไม่เป็นไรเว้ย กูยอมโง่เป็นควาย ขอให้กูได้ก็พอ

นี่มึงอะแต่งตัวมีสไตล์ทำตัวมีสถุนยังเลยวะฮะ

เดี๋ยวกูย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้

อยู่ที่อื่นไง ย้ายไปอยู่ที่อื่น โอ้ใจเย็นเพื่อน
คือปู่กูเนี่ยนะเขาจะได้มีรายได้ไงนะ
เห็นใจปู่กูบ้างเข้าใจเปล่า
รายได้ให้ปู่กูไม่ได้ไปไหนเลย

ว่าค่าเช่าที่พวกกูฝากไปเนี่ยจะถึงมือปู่หรือเปล่า

เพื่อนคุยตามสบายเดี๋ยวเก็บผ้าให้นะไม่ต้องห่วงนะครับ

จะไปเรียนไงวะ

เอา
โทษโทษโทษโทษโทษทีโทษทีครับโทษที
โทษทีครับผม

พร้อมมาทำอะไรนี่
โอ้โห
น้องนี่นะ ปังมึงทำอะไร
เนี่ย เปล่าไม่ได้ทำอะไร
ไอ้ปังกูรู้นะ
เอาหมากฝรั่งเข้าปากมันเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่
เดี๋ยวพอเสกหนังหมาเข้าท้องซะนี่

สวัสดีครับโปรดมอาป๋องอาปัง

ไอ้ฟอยกับไอ้บอลเพิ่งออกไปเนี่ยฮะ แอน
แน่เมื่อคืนจัดหนักกะสิไอ้หยวก
ไม่หรอกครับแต่ไม่รู้ทำไมตื่นมาแล้วรู้สึกเพลียๆครับ โอ้
ตายแล้วนี่ยังหนุ่มยังแน่นอย่างนี้นะมาบ่นเพลียปะโถสู้อายังไม่ได้เลยนี่
มันขี้คุยพ่อไอ้ปังเนี่ยนี่วันก่อนนี่มันไปโรงแรม พาสาวไปด้วยทั้งคืนพ่อ
ไงมันทั้งคืนงั้นเหรอ มันหลับ
นี่ขนาดผู้หญิงนะ ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเองอะคิดดู
มันง่วงโว้ยมันง่วงเออ

เฮ้ยไอ้ไอ้หยวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ระวัง
เฮ้ย ครับ

เฮ้ย แต่หน้ามึงมันคล้ำคล้ำหมองหมองๆนะเว้ย
เหมือนกับโดนมนต์ขลังอะไรมา

อย่างมันเนี่ยนะโดนของมีแต่มันจะเอาของมันไปโดนคนอื่น
โอเคนั้นเดี๋ยวผมลาก่อนนะครับ
เออ นี่ครับ พ่อ

มันหน้าตามันก็ดูสดใสปิ๊งปังนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้หยวกเดี๋ยวนี้

มึงไปหาทำอะไรแปลกๆมา

แต่หน้ามึงมันคล้ำคล้ำหมองหมองๆนะเว้ย
เหมือนกับโดนมนต์ขลังอะไรมา
โอเคนั้นเดี๋ยวผมลาก่อนนะครับ

หนูว่าไม่มีอะไรมั้งหน้าตามันก็ดูสดใสปิ๊งปัง
มาทางนี้มา เร็ว
โอเคนั่นเดี๋ยวผมลาก่อนมันก็ดูสุดใสวิ่งปัง
นั่นเดี๋ยวผมลาก่อนมันก็ดูสุดใสวิ่งปัง

ผมกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยอ่ะ
ผมกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยอ่ะ
ผมจะหาใจที่พี่กำลังปกติ

เฮ้ยไอ้ไก่จอดเว้ย

ถึงอยู่พอดีเลยอะ

ก็จะปล่อยมัน

เฮ้ย

ม

สั่น

และไอ้
โอ้มันก็เกมมันก็เกมมันก็เกม
มะลึกกึกกึย โอมะลึกกึกกึยมะลึกกึก
โอ้มันก็เกมมันก็เกมมันก็เกม
และไอ้
โอ้มันก็เกมมันก็เกมมันก็เกม
หยวกมันซ้ำอยู่กับ

ไอ้หยวกไอ้หยวก ไอ้หยวกไอ้หยวกมันทำอยู่กับพี่ไอ้หยวก

เฮ้ยไอ้หยวกคือคือคือคนที่มึงพามาเนี่ย

กูรู้ แต่พวกมึงมีมารยาทหน่อยได้ไหมเนี่ย

มึงรู้ไหมว่า เป็น

กูจะเคาะตั้งแต่ปากซอยเลย

ไงดีวะ

ที่ดูดพลังชีวิต มี

กู พูดเล่น อ๋อ โอ้ ไม่ครับอาคือมันมันพอจะมี
มีแบบผีประเภทไหนไหมครับที่เป็นผู้หญิงอะครับ
นีผีที่สิงอยู่ในต้นกล้วยตานีไงพอตกกลางคืนเนี่ย
มันก็จะแปลงร่างแล้วก็ไปนอนกับผู้ชาย มันจะไปดูดพลังชีวิต

โอ้โหนี่โบราณมากเลยผีตานีอยู่ในต้นกล้วย

นี่นอกจากหน้าแก่เนี่ยความคิดยังแก่กว่าเนี่ยเราเนี่ย

โอ้ยพอก่อนครับ คือ

มีแบบคอสเพย์แบบบึ้มบึ้มกี้คุอโนเนะมีไหม?

ผีบ้านย่ามึงเนี่ยแต่งชุดคอสเพลย์ อ้าว อันแน่อันแน่

เอาคนอย่างนี้ไง ขี้บ่นเนี่ยเหมือนพ่อมึงไง ทำไมอะ ทำไม อ้าวว่าพ่อว่าพ่อ

ล่ะ เอาพี่กูได้ยังไงล่ะ เอาไงล่ะ

ได้บอย กูได้หมดนะเว้ย เอาไงโห หัวจุกเนี่ยไว้ทำไม

นี่ไอ้บอสมึงดูอ้าวอ้าวไอ้บอส นี่ไงขนาดเพื่อนยังไม่คบมึงเลย
พากูออกนอกทะเลอยู่เรื่อยเนี่ยป๋องเนี่ย

หี ตา นี ปึ๊บ

ผีตานี คอสเพลย์ ต้นตานีให้หวย ชาวบ้านแก้บนด้วยชุดคอสเพลย์

เนี่ย เห็นยัง

ไอ้บอส มึงนี่ตัดต่อรูปโคตรเนียนเลย

เฮ้ย ใครเขาอิจฉามึงวะไอ้หยกมึง

แต่กูกลัวเพื่อนกูเนี่ยจะตายคาห้องกูมากกว่า
มึงไม่อยากให้กูพาหญิงมาห้องก็บอก
เฮ้ยไม่มีใครพูดแบบนั้นนะเว้ยหยวก

ตอนที่อีน้องนีน่าลงไปจูบมึงอะ
แล้วเงยหน้าขึ้นมาหันมานะพวกกูอะ

ถ้าผีสวยขนาดนั้นนะ กูยอมตายว่ะ
เฮ้ยยุคนี้

ที่อื่นเหรอ ไอ้ฟอยถ้าถ้าไอ้หยวกเนี่ยมัน

ไปไหนเนี่ยฮะ ก็จะไปตามมาอยู่ครับ
ใช่ ไอ้หยวกเหรอ โอ้โหนี่พวกมึงตามมันไม่ทันแน่นอน

สุดยอด สุดยอดไงอา

สาว สาวไหน เออ สาวใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะ
โอ้โหสุดสุดยอดขอบอก
นี่พวกมึงตามไม่ทันแน่นอนบอกให้ฟัง
ยังไงไอหัวน้ำดับ
โอ้โฮโฮใส่ชุดนี่ไม่เลี้ยว
รู้ถึงไหนแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

เฮ้ยนี่งั้นกูว่า
รีบไปช่วยหยวกกันดีกว่า เดี๋ยวมันก็ตายพอดี

ในนี้เนี่ยมีน้ำมนต์ของพ่อปู่ดมเว้ย
กูกรอกใส่มารับรองศักดิ์สิทธิ์

โอ้โหมึงเพื่อนกูอยู่แล้วไม่พลาด

มันก็เหมาะมึงนี่ของมึงเล็กของกูใหญ่ไง
หมายถึงว่ามึงเนี่ยตัวเล็กก็ใช้ปืนเล็กๆจะได้

ของกูใหญ่หน่อยเพราะกูแข็งแรงไงเข้าใจไหม โอเคไหม ไปดีกว่า ลุยเว้ย อ๋อโอเค

แยกกัน

อืม
โอเค
โอเค
โอเค
โอเค

เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
อยมาช่วยไอ้หยวกนะ ไอ้พลอยไปไหนเนี่ย

โอเค

หู
โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้

ไอ้หยวก มุนปู่ดม ไอ้หยวกตื่นไอ้หยวกตื่นได้แล้วไอ้หยวกไอ้หยวกตื่น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ?
แล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย

อุ๊ย

ป่าเขพอแล้ว
โอ้ I know แพนไปแล้วหยุด Oh baby oh oh I I I know I I I I I I พอแล้ว มึงฉี่ทำไมเนี่ย ไอ้บอ โอ้ย โอ้ย ทำอะไรเนี่ย โอ้ย

อะไรเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะก็ตะกี้กูจำได้ว่ามันมี
น้องเบตานี่อะผมสีฟ้า

ก็ ก็เบเบตานี่อะ
มาสนุกกันต่อสิคะพี่ฟอย

ข้าศึกมาเป็นประโยคบอกเล่า ข้ารักเจ้าเป็นประโยคบอกรัก ตัวเดียวกันเลย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยหยวกทำอะไรวะ

ช่วงนี้ยังหลอนไม่หายเลยว่ะ เจอต้นกล้วยที่ไหนนะ
ขอเอาน้ำมนต์ปู่ดมฉีดสกัดผีไว้ก่อนเว้ย
เฮ้ยแล้วแค่นี้มันจะได้ผลเหรอวะ
ก็ มันตรงนี้เว้ยนี่ ดูนะ

เร็ว นี่มันทุกปี

ก็มึงเล่นฉีดใส่ต้นกล้วยซะขนาดนั้นน่ะ

เฮ้ย
เฮ้ย

หนูแค่จะมาถามทาง

พี่ดูดิหนูเปียกหมดเลยอะ
เฮ้ย พวกมึงแกล้งเด็กกู

ยำมัน ได้เลยพี่ใจเย็นดิ
ใจเย็นครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับพี่ ไม่ได้ตั้งใจนะไอ้พี่พี่พี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับพี่โอ้ย โอ้ย ไปไปไปไปไป โอ้ย

งานสหบาทาแบบนี้อะนะ

วย โอ้ กูรู้

แค่อยากจะหาคนมาแชร์ตรีนบ้างเนี่ย

หว่ำขนาด

เป็นพ่อมดเพียงตัวเล็กไปหน่อยหนึ่ง เป็นแฟนเรานะปอย
มันแบบจัมโบ้ไงฉันมี

ก็เสกไป ถ้าเธอเป็นใจ

ก่อนไปแกล้งเธอ

จะตามไปกวนใจเธอแน่นอน จะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน

นี้